ทีนี้คุณผู้ชมคุณแม่ท่านหนึ่งตั้งท้อง
ชอบดีเจนุ้ยมากก็ไก่ล้านตัว

เมื่อก่อนตอนปุ้ยท้องเขาบอกว่าอยากให้ลูกเป็นแบบไหน

จ้องแต่รูปดีเจนุ้ยสุดท้ายลูกคลอดออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ยังไงอะ
น่ารักอะลูก เออหัวเราะเหมือนดีเจนุ้ยมาก

ยิ้มออกมาเออนึกออกเลย เออยิ้ม
ยิ้มพิมพ์ใจยิ้มอร่อยยิ้มอิ่มมากเลยอะลูก
ยิ่งหัวเราะนี่ยิ่งยิ่งอร่อยนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมคุณแม่เนี่ยนำมาโพสต์ไว้ในแอปพลิเคชัน TikTok นะเออ
ชั่นบอกว่าเมื่อฉันท้องและฉันชอบดูดีเจนุ้ยมากผัวบอกอย่าดูดีเจนุ้ยบ่อย
นี่ให้ดูซ้ายกับขวาเหมือนป่ะ องศาปากอะใช่เลย
ขึ้นนี่หน้าม้าต้องมาแล้วนะครับ
แล้วพอพ่อบอกว่าเอาไหนหัวเราะแบบดีเจนุ้ยสิหัวเราะคือตามสั่งได้เลยอะค่ะ
ทีนี้คุณแม่บอกว่าอยากให้ดีเจนุ้ยเนี่ยเห็นคลิปนี้จังนะคะปรากฏว่าชาวเน็ตใจดีค่ะ
ช่วยกันติดแท็กถึงดีเจนุ้ยนะคะอยากให้ดีเจนุ้ยเนี่ยมาเห็นถึงความน่ารักน่าเอ็นดูของน้อง
น้องชื่อว่าน้องพาขวัญ นะคะบางคนแซวบอกว่าดีเจนุ้ยคงภูมิใจนางมีลูกแล้วจ้า
นะบอกว่าอย่างนี้สำเนาถูกต้องเลยอะไม่เหมือนตรงไหน เอา ปาก กาไป วง ดูนุ้ย ก่อนก็ เป็นอย่าง นี้แหละ
ระวังเสลดออกมานะ
ผมมีลูกนะเอารูปพี่เบิร์ตให้ดูเลยโต